แต่พูดถึงลาบที่เป็นอาหารอีสานแล้วเนี่ยไม่มีใครไม่ชอบ
แต่ลาบที่นี่ไม่ได้ใส่ถ้วยไม่ได้ใส่จานแต่มันคือลาบเสียบ
มันเป็นเมนูสำหรับคนรุ่นใหม่คือความแปลกใหม่มันอยู่ได้ไม่นาน

สวัสดีครับผมสวัสดีชาวตลอดข่าวครับผม
ผมซื้อฝ่ายครับผมเป็นเจ้าของร้านลาบเสียบแล้วก็ผู้คิดค้นลาบเสียบครับผม
ส่วนมากก็เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยเฮ็ดต้มไก่อย่างแต่น้อยอยู่แล้วนะครับ
ปรึกษาเพื่อนแน่ถามเพื่อนแน่สิแหละครับประมาณนี้แหละครับ
นานไหมคะพี่กว่าสูตรจะลงตัว
โอ้เป็นปีเลยครับจริงแล้วสูตรลงตัวตอนโควิดรอบแรก
แล้วทำไมต้องเป็นลาบเสียบ
คือตอนแรกมันมีหลายคำมันมีลาบปิ้งลาบย่างลาบเสียบ
ที่นี่ให้หลานอายุประมาณสิบขวบชอบคำไหน

ก็เลยว่าอ้าวเด็กเรียกได้คนอื่นก็ต้องติดปากสิอะไรอย่างเงี้ย
เดียที่เอามาเสียบไม้เนี่ยอะไรที่มันง่ายๆ
ละลายแล้วก็ย่างได้เลยเป็นกับแก้มอะไรอย่างนี้
หมาล่าก็ทานได้บ้างแต่ทานไปสักพักมันก็ลิ้นชาก็ไม่ไหว
มันไม่แปลกใหม่คือความแปลกใหม่มันอยู่ได้ไม่นาน

คุณถึงกล้าขายเนาะ ลาบเสียบมีเมนูอะไรบ้าง ที่ร้าน
เป็นสองอย่างคือว่าเนื้อคั่วตับกับน่องลายหมูก็จะ
หมูหมูธรรมดาก็ใช้ส่วนเนื้อส่วนสันคอ

แล้วก็มีตระกูลไก่ที่เป็นเนื้อไก่เนื้อน่องไก่

มันจะนุ่มมากโดยที่ไม่ต้องใช้ผงหมักเนื้อ

ถ้าเป็นเนื้อวัวก็ไม่ต้องนานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งไป

ขั้นตอนต่อไปย่างเสร็จต้องทำอะไรต่อคะ

ตระกูลหมูก็จะมีคอหมู

แล้วก็ไส้หมูสามชั้นพันหน่อไม้

ลาบเสียบไส้อ่อนนี่ก็จะมีความแห้งๆ
เกรียมแล้วก็ข้างในก็นุ่มอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อนอยากให้เขาสิทานน้ำมันใบมะนาวก่อนอ่า

นุ่มฉ่ำลิ้นแตกยุ่ยยุ่ยในปากเลยล่ะ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับความหอมผ่านกล่องจังเลยครับ

ผักตรงนี้ก็จะมีเห็ดนางลมหลวงหรือว่าเห็ดออเรนจิ
ก็มีกระเจี๊ยบมะเขือม่วงลูกเล็ก
ผักพวกนี้ก็มันจะติดหวานผักพื้นฐานนี้มีทุกวัน
มันเป็นเมนูสำหรับคนรุ่นใหม่

แล้วก็เป็นทิกเนเจอร์ในการปิ้งย่างไม่เหมือนใคร

ติดใจในความเป็นพื้นบ้านของลาบเสียบ

ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม
ตอนนี้ร้านก็มีสาขาเดียวอยู่นะครับ
Search ใน Facebook ก็เจอแล้วว่าลาบเสียบ
ก็เป็นโลโก้เนี่ยเสือคาบลาบนี่แหละครับผม
เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สาม แปด เก้า ครับผม
ชาวตลอดข่าวอย่าลืมมาแซ่บมานัวนะครับผม
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้แซ่บนัวครับผมลาบเสียบครับผม
โอ้ยอยาก จะแซบอยากจะนัว และ อยากจะ ไปแซบ นัวไหมล่ะ เออมาไหน ผู้รู้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้ แซ่บ นัว มา มามามา มา ขายที่ไทยรัฐทีเหอะไหว้ ละ นัวอื้อ หือ เออ ตาแซบ ตาแซบโ ห ทำไม เราไม่ไป
อยู่นนนี่เองไปเนี่ยนนทบุรีบางบัวทอง
ค่ะจำชื่อร้านเอาไว้จดเบอร์ไว้ก็ได้คุณผู้ชมนะ สักสิบไม้

เอาทุกอย่างสิบไม้กับอีกหนึ่งแก้ว คุณมันหนึ่งแก้ว
ใช่ไหม เอออะมากมายหลากหลาย ติดใจอะดิ คอมันแห้ง